ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกเพียง ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ
ก็จะถึงเวลาที่จะปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า

เราจะไปติดตามจากคุณจริยาสิริสันพงศ์

รายงานมาจากบริเวณพระบรมมหาราชวังครับ
นับเป็นความปลื้มปิติของประชาชนทุกคนนะคะที่มีโอกาสได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นครั้งสุดท้าย
เหมือนอย่างนักแต่งเพลงสมัครเล่นที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ความรู้สึกของเขา
เขาทำอะไรเพื่อถวายแด่พระองค์ท่านเป็นครั้งสุดท้าย

พ่อผู้เลี้ยงไทยให้มั่นคง เป็นพระมหากรุณาที่คุณหนุนส่ง ชาติไทยอยู่ยังยืนยง ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม
นี่เป็นบทเพลงที่นายจตุรพัฒน์ภาคสุโพนักแต่งเพลงสมัครเล่นได้ร้องเพลงนี้หลังได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นครั้งสุดท้าย
ซึ่งเป็นเพลงที่เขาตั้งใจแต่งขึ้นเพื่อถวายแด่พระองค์ ชื่อบทเพลงคือหนึ่งในดวงใจด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรืออยากจะเอาคำพูดนั้นมาร้อยเรียงเนี่ยทุกท่านสามารถที่จะทำได้เพราะว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคนอยู่แล้วครับ
เช่นเดียวกับอีกหลายคนนะคะที่วันนี้ตั้งใจมากราบถวายบังคมพระบรมศพซึ่งรู้สึกปลื้มปิติและจะจดจำบรรยากาศนี้อย่างไม่ลืมเลือน
ดีใจมากๆถึงแม้มันจะใช้เวลาที่แบบนานเป็นชั่วโมง ครึ่งค่อนวันอะไรอย่างเงี้ยกว่าแบบเราจะได้เห็นหน้าพ่อนะพอเราที่เราได้เห็นหน้าพ่อแล้วเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เรารอมาระยะเวลาที่เรารอมาเนี่ยมันหายเป็นปลิดทิ้งเลยแค่ได้เห็นหน้าพระองค์ท่านแค่แป๊บเดียว
โครงการของพระองค์ท่านก็มีหลายอย่างนะคะที่ช่วย บรรบัดทุกข์ให้กับประชาชนของพระองค์ให้มีความอยู่ดีกินดีสุขสบายอย่างอย่างเช่นโครงการที่ คลองลัดโพ ซึ่งจะอยู่ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ก็อย่างคุณพ่อหนูอะค่ะเขาเป็นทหารเรือเขาก็เคยได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านนะคะก็คือพ่อก็เล่าให้ฟังว่า ท่านนะคะจะทรงงานตลอดเลย

ท่านก็จะเล่นดนตรีอะค่ะให้ทหารฟังค่ะก็คือเป็นสิ่งที่ท่านโปรดมากค่ะ
พวกเราก็จะหนูก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีค่ะ
อย่างพวกหนูนะคะเป็น นักศึกษาพยาบาลศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ก็คือจะเป็นพยาบาลของพระราชาค่ะ
เพื่อหวังจะได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ

ที่จะได้แสดงความจงรักภักดีแด่พระองค์ค่ะ
ในวันสุดท้ายนี้นะคะที่ลืมไม่ได้คือเจ้าหน้าที่และจิตอาสา
ทั้งที่มาเป็นกลุ่มหรือมาในนามบุคคล
ก็ยังคงทำหน้าที่อย่างสุดกำลังในรูปแบบต่าง
ทั้งการแจกอาหารแจกลูกอมพัด
รวมถึงการให้บริการรถจักรยานยนต์รับส่งประชาชนไปยังจุดต่าง
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ

ที่ประชาชนจะมีโอกาสได้กราบถวายบังคมพระบรมศพ
หลวงราชการที่เก้าเป็นครั้งสุดท้าย
ซึ่งก็หวังว่าทุกคนนะคะจะมีโอกาสได้เข้ากราบจนครบทุกคนค่ะ
ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าแม้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
จะไม่มีโอกาสได้เข้ากราบถวายบังคมลาน
หลวงราชการที่เก้าเป็นครั้งสุดท้าย
แต่ก็ขอส่งกำลังใจให้ประสบกรณิกรที่รอต่อแถว

โดยจะทำหน้าที่สื่อมวลชนรายงานบรรยากาศไปจนเสร็จสิ้นค่ะ
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากพระบรมมหาราชวังค่ะ